เจอกันเขม่นกันก็ไปตีกันแล้วครั้งนี้ค่ะลามไปในที่ที่ไม่ควรไปก็คือหน้าห้องฉุกเฉินก็ยังมีค่ะ

ตรงนั้นก็จะมีผู้ป่วยมีญาติผู้ป่วยมีคุณหมอมีพยาบาลแต่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
ก็ยังตามมาเอาคืนนะคะหน้าห้องฉุกเฉินก็ยังตามมาแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้สองกลุ่มมีปัญหากันเพราะไปเขม่นกันในงานของหมู่บ้าน
ไปเที่ยวกันแล้วเจอกันแล้วก็มีปัญหาต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บ อ่า
แล้วก็มาโรงพยาบาลนี่แหละ นะคะแต่ก็ยังไม่สาแก่ใจหรือยังไงไม่ทราบ ครับ
ก็ตามมาเอาคืนเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ก็อยู่อีกฝั่งนึงนะคะ
ก็เนี่ยตามมารุมเอาคืนแบบนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาล
พระยุพราชกุชินารายก็บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็หลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินบอกว่ารู้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเป็นใครรู้แล้ว
แล้วก็ควบคุมตัวได้แล้วสามราย
เป็นเยาวชนอายุ สิบสาม ปี สิบห้า ปี และ สิบเจ็ด ปีค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือทางญาติก็ติดต่อ
ขอมอบตัวในวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องดูว่าครบจำนวนหรือไม่นะคะ
สาเหตุมาจากวัยรุ่นสองกลุ่มไปเที่ยวงานในหมู่บ้าน
แล้วก็เกิดทำร้ายร่างกายกันมีการยิงกันด้วย
ต่างฝ่ายต่างมีผู้บาดเจ็บฝั่งละหนึ่งราย
ก็ส่งมารักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เนี่ยค่ะก็มีการตามมาเพื่อที่จะรุมทำร้ายเอาคืน
คือมาเยี่ยมฝ่ายของตัวเองมาเจออีกฝ่ายหนึ่ง
ก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นกันค่ะ